ทุกผู้ชมครับดูสถานการณ์โควิดคนในแวดวงบันเทิงหน่อยยอมรับว่าเที่ยวนี้เยอะจริง
ก็มีดาราที่ติดโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับ
เมษายนเนี่ยนะฮะมีผู้ที่ติดโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นสามคนนะครับที่เปิดเผยออกมาในวันนี้นะครับ
แล้วก็มีนักแสดงตลกอีกคนนึงนะครับ

เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปถ่ายรายการฮอลลีวูดเกมไนท์แล้วก็มีดารานักแสดงแล้วก็พิธีกรเนี่ยติดไปแล้ว

ผลเพิ่งออกมาสดร้อนนะครับวันนี้เป็นบวกนะครับติดอีกคนนึงนะครับ
ดังนั้นนะครับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ
วันที่แปดนะนับตั้งแต่ที่มีศิลปินดารานักร้องเริ่มติดในระลอกนี้เป็นวันแรกเนี่ย
รวมแล้วตอนนี้ยี่สิบสามคน
คือวันแรกที่เปิดเผยเลยคือสแตม

ถ้าดูในกลุ่มของนายเนี่ยนะฮะนักแสดงตลกชื่อดังนะครับ
ก็ต้องดูภาพนี้นะครับเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นกลุ่มดาราแล้วก็นักแสดงตลก
คือแถวบนเนี่ยติดโควิดไปห้านะฮะ
มีตั้งแต่คุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊สชวนชื่นมีนักคอม มีพี่วิลลี่แมคอินทอช
จะอยู่รูปแถวล่างนะฮะรอผลอยู่นะครับมี
เชอปรางมีไข่มุกมีออนมีจีจี้ผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าผลออกสองทุ่มคืนนี้นะครับตอนนี้แฟนคลับ
ก็รอฟังกันอยู่เราก็รอฟังอยู่นะฮะเดี๋ยวยังไง
ทราบผลมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงค่ะนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มดารา
ศิลปินในตอนนี้นะครับ มีอีกคนนึงที่วันนี้เขาออกมาอัดคลิป
เพื่อระบายความในใจในโลกโซเชียล ก็คือนักร้องสาววันเดอร์เฟรม ใช่ค่ะ
ใช่โอ้โหร้องไห้แบบหนักมากอะ คือความจริงเธอก็ไปอัดรายการ
นะนี่ฮะเธออัดคลิปเนี่ยนะฮะร้องไห้เนี่ยนะครับแต่ว่าวันที่เธอไปอัดรายการ
เธอก็ใส่หน้ากากป้องกันตลอดคือผลของเธอเนี่ยเธอไม่ติดโควิดสิบเก้า
อืมนะผลไปตรวจเรียบร้อยไม่ติดแต่ปรากฏว่าพ่อของเธอติดอืม
คุณพ่อของเธอติดนะฮะพ่อของน้องสาววันเดอร์เฟรมนะครับ
เมื่อคืนนี้เธอไลฟ์แล้วก็ร้องร้องไห้ปล่อยโฮเลย
บอกพ่อเนี่ยติดโควิดสิบเก้า แล้วคุณพ่อเนี่ยความดันสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ซึ่งถือว่าสูงมากมาก แล้วตอนนั้นพ่อก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ค่ะ
เป็นห้องรวมค่ะนะเธอบอกว่าที่นอนก็เป็นแบบปูพื้น
นอนเรียงกันมีพัดลมให้พ่อก็นอนไม่ได้
เพราะว่าผู้ป่วยท่านอื่นเนี่ยไอตลอด บางคนก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วย
พ่อก็กังวลว่าจะป่วยหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ในฐานะลูกก็ปวดใจมากกังวลมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้
ก็พยายามติดต่อหาโรงพยาบาลหาเตียงหาอะไรที่มันสะดวกมากขึ้นกว่านี้
พ่อก็หาไม่ได้เลยก็เลยออกมาโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือ
ว่าหากโรงพยาบาลไหนสามารถรับเคสของพ่อเธอได้เนี่ย ก็กรุณาช่วยด้วย
นะฮะนี่เป็นคลิปที่เธอได้โพสต์เอาไว้นะครับ
ตอนนั้นที่ คุณพ่อ ตรวจพบนะแล้วต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของคุณพ่อแล้ว แล้วก็ตอนนี้อัปเดตแล้วนะ
เดี๋ยวดูคลิปอัปเดตหน่อยเพราะว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
นักร้องสาววันเนอร์เฟรมอัปเดตคุณพ่อนะครับกำลังเดินทางโดยรถพยาบาล
ย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งได้โรงพยาบาลแล้ว
เธอบอกว่าก็ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันหาโรงพยาบาลใหม่ให้คุณพ่อ
ตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาลนวมินเก้านี่นะฮะ อ่าเนี่ยค่ะเธอโพสต์เอาไว้เป็นคุณพ่อ
กำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง ใช่ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกๆคน ที่ช่วยเหลือแล้วก็ประสานจนสามารถ
ย้ายไปรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งได้แล้ว นี่ฮะ ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ มีการพูดถึงกันเยอะ
เรื่องของการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม แต่ว่าถ้าใครที่เขาพร้อมหรือว่ามีกำลังในการจะจ่ายส่วนต่างนะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนมันจะมีพวกค่าห้องที่คือรัฐเนี่ยใครติดโควิดสิบเก้ารักษาให้ฟรีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเข้าเอกชนเนี่ยมันจะมีเรื่องส่วนต่างของค่าห้องค่ารักษาอะไรพวกนี้เกี่ยวกับ ต้องจ่ายเพิ่มอะไรพวกนี้นะฮะ ที่ต้องจ่ายเพิ่ม ค่ะ